ที่จะนำเสนอต่อจากนี้นะครับ

ใครอยากเป็นเศรษฐี อยากมีรถยนต์ เพราะฉะนั้นชนะสิชนะสิ ชนะสิชนะสิ ชนะสิชนะสิ
เธอคนนี้ควรจะต้องไปปลูกทุเรียน
เขาบอกว่าทุเรียนสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรปีนึงเลยนะครับ

ที่นี่เดี๋ยวจะพาไปที่ชัยภูมิ
พาไปที่สวนทุเรียนชื่อว่าสวนทุเรียนจิ๊บจ๊าบ

สวนทุเรียนจิ๊บจ๊าบเนี่ยเหรอคะ ใช่แล้วครับ
อยู่ในตำบลบ้านไร่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมินะครับ
สวนแห่งนี้เนี่ยเขาเป็นสวนที่แตกต่างจากสวนทุเรียนในจังหวัดอื่นที่อื่น
เนื่องจากว่าเป็นสวนทุเรียนที่เขาเรียกกันแบบว่าเป็นทุเรียนโอโซน
ทุเรียนโอโซนเป็นยังไง

อาจจะฟังแล้วแบบเฮ้ยแปลกแปลก
เพราะว่าพื้นที่แห่งนี้ที่อำเภอเทพสถิตแห่งนี้มีความแตกต่าง
ตรงที่พื้นที่แห่งนี้นะครับอยู่บนเทือกเขาสูงจากระดับน้ำทะเลแปดร้อยเมตร
ทำให้มีบรรยากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี
บวกกับพื้นที่มีดินที่รวมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุต่าง
จึงทำให้ทุเรียนและผลไม้อื่นที่นี่มีรสชาติอร่อย
กลิ่นหอมไม่ฉุนเนื้อแน่นกรอบหวานพอดี
แล้วที่นี่เขาปลูกทุเรียนอะไรบ้างพันธุ์อะไรบ้างกับทุเรียนโอโซที่นี่
ก็มีทั้งพวงมณีหมอนทองและก้านยาว

ราคาสูงนะถึงว่ารายได้ดีนะสำหรับผู้ปลูกสวนทุเรียนนะจ๊ะ

ไปถามเจ้าของสวนก็คือคุณชูชาติจันทา
เจ้าของสวนเขาบอกว่าปีนี้นะถือว่าผลผลิตดีมาก
ลูกค้านะครับโทรมาทั้งสั่งจองทางโซเชียลทางไลน์ก็มีโทรมาก็มี
บางรายจองตั้งแต่ทุเรียนเป็นผลเล็ก ยังไม่เห็นมันออกมาเป็นผลใหญ่
ร้องตั้งแต่เป็นดอก นั่นก็เกินไปแต่เห็นออก

แล้วแต่แล้วแต่เลย คุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกไป อันนี้แล้วแต่จริง
ทำให้ในพื้นที่นี้นะครับมีเงินหมุนเวียนจากการที่ลูกค้ามาซื้อทุเรียนในพื้นที่ของอำเภอเทพสถิตไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาทเลยทีเดียว สุดยอดสุดยอด

เอาล่ะใครอยากจะไปลองลิ้มชิมรสทุเรียนโอโซนของสวนจิ๊บจ๊าบ

งั้นฉันน่ะสิฉันน่ะสิคนนี้โทรไปเลยที่เบอร์นี้
หรือดูในเฟซบุ๊กจิ๊บจ๊าบสวนทุเรียนพริกไทย
แล้วนอกจากนี้ผมย้ำอีกทีแล้วกัน ค่ะ
เขามีนี่ให้ด้วยต้นพันธุเรียน

ราคาต้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาทเผื่อใครจะไปลองทดลองปลูก
ที่บ้านของตัวเอง ถ้ามันขึ้นก็ถือว่าเป็นโชคดีไป ลองซื้อไปปลูกดูนะ
เพราะว่าทุเรียนเนี่ยในยุคนี้สมัยนี้ราคามันแพงมาก
ใช่รายได้ดีมากเลยนะภูใหญ่มากอะ
ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบปียี่สิบปีที่แล้ว
คนที่ขายทุเรียนยังขายได้ไม่แพงเท่านี้
วันนี้ตลาดทุเรียนมันกว้างใหญ่ไป
กว้างส่งออกต่างประเทศด้วยโอ้โหรายได้ดี
นะลองดูนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะลองซื้อพันธุเรียนไปปลูกเขาก็มีจำหน่ายให้เหมือนกันนะจ๊ะ